บันทึกเทปไว้ในช่วงบ่าย ของวันศุกร์คือเมื่อวานนี้ครับ
ที่จำเป็นต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่กำลัง กำลังบันทึกเทปอยู่เนี่ย
ช่วงเวลาเดียวกับที่คสชแม่น้ำห้าสาย กับกกตเชิญพรรคการเมืองไปประชุมปรึกษาหารือกัน
แล้วก็คาดหมายกันว่าน่าจะมีความชัดเจน เรื่องวันเลือกตั้ง
ซึ่งรองวิษณุเครืองามบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะไปบอก
กับคนที่มาประชุมจากพรรคการเมืองก็คือ บอกเรื่องวันเลือกตั้ง
นั่นรองวิษณุพูดนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริง จะมีการประกาศวันเลือกตั้ง ได้หรือเปล่า
ในวันศุกร์ช่วงบ่ายหรือช่วงที่เวลาที่ผมกำลังบันทึกเทปอยู่เนี่ย
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ครับยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ ประกาศไม่ได้
ว่าจะเลือกได้วันที่ยี่สิบสี่ หรือถ้าประกาศว่าเลือกในวันที่ยี่สิบสี่ได้ก็จบไป
ฉะนั้น เรื่องที่จะหยิบมาคุยวันนี้เรื่องนี้ยังคุยไม่ได้ต้องรอข้อมูลตรงนั้น
แต่ว่าจะคุยเรื่องการเลือกตั้งสวหน่อย เพราะว่ามีแฟนๆรายการขีดเส้นใต้การเมือง
เรื่องที่มาและการเลือกสว
เพราะว่าเท่าที่ตามข่าวยังมีความสับสน เอาอย่างนี้นะครับ สวเนี่ย เดิมที่เขียนไว้รัฐธรรมนูญเนี่ย
กำหนดให้มีสองร้อยคน สองร้อยคนนะฮะ สองร้อยคนนี้มาจากไหน

ตัวแม่เลยเนี่ย มาจากการสรรหาของกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย ผ่านการสมัครผ่านการเลือกกันเองจากอำเภอไปสู่จังหวัด
หลักการก็เพื่อว่าให้มีสว ที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิ ตัวแทนผู้คนทุกสาขาวิชาชีพมาทำหน้าที่ นี่หลักการนะ หลักการของรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ว่า พอรัฐธรรมนูญออกมาแล้วก็มีบทเฉพาะการซ้ำเข้ามา บทเฉพาะการนี่คือ เป็นบทเฉพาะการที่เขียนกำหนดว่า
ในช่วงห้าปีแรกเนี่ย จะไม่ใช้เหมือนที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่จะใช้กติกาใหม่ เขาถึงเรียกว่าบทเฉพาะการ
คือทำในช่วงเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่ง บทเฉพาะการเขียนไว้ห้าปี
บทเฉพาะกาลเขียนไว้ยังไงครับเขียนไว้ว่าสวสองร้อยคนแรกเนี่ย มาจากการแต่งตั้งคสช.
แปลว่าในห้าปีนี้ยังไม่ต้องสรรหาสองคนแรกเนี่ย มาจากการแต่งตั้งคสช.
และในสองร้อยคนแรกเนี่ยไม่ใช่สองคนนะสองร้อยคนแรกเนี่ย มาจากการแต่งตั้งคสชหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
มาจากโดยตำแหน่งเนี่ยหกคน ใครล่ะฮะมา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
คนเนี่ย มาจากการสรรหา สรรหายังไงฮะ ให้ มีการสมัครคัดเลือกกันเองในระดับอำเภอ แล้วมาในจังหวัดระดับ จังหวัดแล้วระดับประเทศ แล้วก็ส่งรายชื่อ
คน ที่เลือกกันเองเนี่ยส่งมาให้คสช.คสช.เอาทั้ง
ตะกร้าเลยสองร้อย มาคัดให้เหลือห้าสิบคน มาคัดให้เหลือห้าสิบคน จะ
คัดใครอะไรยังไงก็แล้วแต่เถอะแต่ว่าจากสองร้อยที่เลือกกัน
มาเนี่ยคัดให้เหลือห้าสิบคน ก็เลยกลายเป็นว่าสองร้อย เก้าสิบสี่คสช.
คัด คัดมาเอง ห้าสิบคน ผ่านการสรรหามาแต่สุดท้ายคสช.ก็
หยิบจิ้มเอาเอง แล้วหกคนมาโดยตำแหน่ง ฉะนั้นก็มีคนตั้ง
คำถามว่าเอ๊ะแล้ว ห้าสิบคนหลังเนี่ย ทำไมคสช.ไม่จิ้มเอา
ซะเลยล่ะ เพราะยังไงก็สุดท้ายก็มาจบที่มือของคสช.
อยู่ดี อ้าวก็ตอบได้ว่าต้องให้มีพิธีกรรม ว่าผ่านการสรรหา
มา แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็อยู่ตรงนิ้วมือที่คสช.
จะเลือกเอา เอาทีนี้ ลองดู ขั้นตอนช่วงเวลาหน่อย ว่าในช่วง
เวลาจากนี้ไปหรือที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำอะไรกันมายังไง
ขั้นตอนที่หนึ่ง กกต.เปิดรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศ เขา
เปิดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สามสิบพฤศจิกาอันนี้ก็ผ่าน
ไปแล้ว ท่านก็ได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าคนมาสมัครเนี่ยน้อย
กว่าที่คาดเยอะประเมินกันตอนแรกเป็นหมื่นเอามาจริงๆไม่
ไม่กี่พันอะ น้อยกว่าที่คาดเยอะคนอาจจะไม่รู้คนอาจจะ
ไม่มั่นใจว่าการสัญหามัน มันจะถูกต้องไหมมันจะยุติธรรม
ไหมไปสมัครเปล่าก็เสียเงินเปล่า นี่เรื่องการรับสมัครรู้
แล้วนะฮะว่า ว่า มาน้อยมาก ขั้นตอนที่สอง ผู้สมัครสวทุกสาขา
อาชีพเลือกกันเองในระดับอำเภอ เลือกกันเองในระดับอำเภอ
เขากำหนดกรอบเวลาไว้ว่า ให้เลือกกันให้จบภายในวันที่
ธันวาที่จะถึงนี้ อันนี้วันที่แปดละ สิบหกธันวาต้องจบเหลือเว
ลาอีกแปดวันเลือกกันเองในระดับอำเภอนะ ขั้นตอนที่สาม พอเลือกกันเอง
ในระดับอำเภอแล้วเนี่ยผู้ที่ผ่านระดับอำเภอต้องไปเลือก
กันเองในระดับจังหวัด ให้เหลือจังหวัดละสิบคน ให้เหลือ
จังหวัดละสิบคน ทั้งหมดเนี่ยในที่ไปเลือกกันเองในระดับ
จังหวัดเนี่ยให้เสร็จภายในวันที่ยี่สิบสองธันวาคม ถัดจากนั้น
ก็ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่ผู้ที่ผ่านระดับจังหวัดแล้ว
เนี่ยจะต้องไปเลือกกันเองในระดับประเทศ ให้เหลือเท่าไหร่
ครับให้เหลือสองร้อยคน ให้เหลือสองร้อยคน แล้วต้องทำให้เสร็จ ภาย
ในเดือนกุมภาหกสองปีหน้า กุมภาหกสองปีหน้าต้องให้จบสองร้อยคน
ขั้นตอนที่ห้าคสช.จะเอารายชื่อทั้งสองร้อยคนเนี่ยมาคัด ให้เหลือห้า
คน ให้เหลือห้าสิบคน คัดให้เสร็จภายในปลายเดือนมีนาคม
สุดท้ายขั้นตอนที่หก ขั้นตอนที่หกคสช.จะประกาศรายชื่อ
ชื่อสวที่เลือกมากับมือเองหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน รวมเบ็ดเสร็จส
คน ต้องทำให้เสร็จไม่เกินเดือนเมษายนปีหน้า ฉะนั้น แปลว่า
สวที่ผ่านการสรรหาห้า ห้าสิบคน ถ้าถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ ก็
กตต้องใช้เงินหกร้อยล้านครับโอ้โห มีคนถามว่าตั้งหกร้อยล้าน
เสียดายตังค์ก็ไหนๆก็ อยู่ในมือคสช.จะต้องจิ้มมาเป็น
คนสุดท้ายเนี่ย ทำไมจะต้องผ่านการสรรหาให้มาให้มันยุ่ง
ยากมากเรื่องมากความเปลืองเงิน หมดไปตั้งหกร้อยอันนี้สิ
อันนี้คือความแกร่งใจของคนว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไม
ไม่ ห้าสิบคนหลังก็ไม่ ไม่จัดการมาเองให้เรียบร้อยทำไมต้อง
ผ่านกระบวนการสรรหาซึ่งจะต้องใช้เงินมาก อันนี้ก็ก็เป็น
เรื่องของอย่างที่หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องของพิธีกรรมพิธี
การ อย่าลืมนะครับว่าสว ชุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมี
มีอำนาจหน้าที่โหวตเรื่องนายกรัฐมนตรีได้ด้วย สำคัญตรง
นี้แล้วไม่ใช่เลือกนายกคนเดียวได้ด้วยนะสวอยู่ในแต่
แหน่งห้าปีรัฐบาลเนี่ยอยู่ได้ครบเทอมสี่ปีแปลว่าอยู่ในตำแหน่งห้า
ปีสวชุดนี้คุณมีสิทธิ์เลือกนายก คนหน้าได้ด้วย เลือก
นายกได้สองคนสองสมัยเอาว่างี้ก็แล้วกัน เพราะว่าในห้าปี
หลังก่อนจะพ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์เลือกนายกทิ้งไว้อีก อีก
นายก นี่ไงคืออำนาจของสว ตาม บทเฉพาะการ มันก็มีอะไร
แปลกๆเยอะแล้วครับ การเมืองบ้านเราเอาละวันนี้ก็มาอธิบาย
ให้ฟังว่า สวมีที่มายังไง นี่ก็คือขีดเส้นใต้การ
เมืองของคืนวันเสาร์นี้ กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ